เมื่อวานมีคนว่าอยากกินเลือดอยากกินเลือด

ไม่ใช่กลัวผีได้คุณละอีบ้า พี่หนุ่มพี่ใส่มารับพี่หนุ่มเลยเนี่ย อ๋อคือจะให้พี่หนุ่มไล่เหรอหรืออะไร หนูไปดูข่าว

แบบคนอยากกินเลือดพี่หนุ่ม ไม่มันพิตตี้ผีเข้า

คนมาบอกให้ผมไปไล่ผีสี่คน

ฉันว่าแต่ละบริษัทนี่ก็มีแต่อาจารย์ดี

คุณยังอ้างอิงทางช่องแปดได้คุณผมพูดว่าคุณไม่กล้าพูดเหรอ?

ฉันก็งงฉันก็อยากจะเอาผีเข้าที่ตึกบ้าง
ทำไมฉันก็ว่าแสดงว่าตึกที่ฉันทำงานอยู่ดี
ไม่ไม่คือผีไม่เข้าตึกคุณเพราะว่าเพราะว่ามีคุณคุมอยู่
คือผีกลัวพี่มดดำ

ผีมันจะนึกผีมันนึกจะเข้าที่ไหน
แล้วเราจะตั้งสารพระภูมิไว้ทำไมวะ
เราจะตั้งสารพระพรมเราจะตั้งสารพระพิคเนตไว้ทำไม
ผีมันจะเข้าง่ายขนาดนั้น
แต่เชื่อไหมถ้าเกิดผีเนี่ยไปเข้าที่บริษัทเขานะ

แต่พอผีไปเข้าบริษัทอื่นนะ

นะบางทีมีสารพระภูมิก็มีผีเข้านะ

โหจ้างอาจารย์มาคนละเป็นแสนแสนล้านล้าน

ใช่เหรอพี่มันไม่ใช่เห็บหมัดนะ ไม่ไม่จริงๆ
สัมภเวษีมันจะเกาะตามเออตาม
ซอกหูตามอะไรอย่างนี้ที่เขาพูดกันในสมัยโบร่ำโบราณ
เวลาไปไหนมันจะเกาะตัวเราอะไรอย่างนี้

เหมือนมูไนท์ก็เคยสัมภาษณ์ จากกอริลลามาผี มาผีได้ยังไงมาเห็บ ก็ไม่รู้ ก็เห็น แล้ว แล้ววันนั้นโพลีพลัสอะทำไมถึงเราทำรายการมูไนท์อะทำไมถึง

ฉันก็งงไงแต่ละที่ก็แบบมีโอ้โหตั้งสารกันที่

เดี๋ยวคือถ้าอยู่ที่ตัวเนี่ยเดินผ่านเข้าไปก็เจอสารพระภูมิอยู่ดีนึกออกไหม